ปรากฏคลอดลูกค่ะ อันนี้เกิดเหมือนกันนะคะเนี่ยอันนี้ก็วันเกิด ใช่
แต่อันนี้คือเจ้าตัวไม่รู้ว่าตัวเองท้องลูกคนที่สาม มารู้ว่าท้องตอนคลอดลูกออกมาแล้วแบบนี้ค่ะ โอ้เหรอ
เจ้าตัวก็งงพี่สาวก็งงกู้ภัยที่มาช่วยงงกันไปตามตามกันไปหมดเลย
แต่โชคดีจริงๆน้องออกมาน่ารักน่าชังเป็นลูกสาวนะคะแข็งแรงสมบูรณ์ดีมากนี่ค่ะกู้ชีพก็เข้ามาช่วยเหลือนะคะทั้งแม่ทั้งลูกค่ะก็ดูแลเขาบอกว่าเด็กร่างกายแข็งแรงดี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อาคารพาณิชย์ที่ปลูกติดกันสามคูหานะคะอยู่ข้างวัดโพศพผลเจริญที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
สิบโมงครึ่งเมื่อเช้าศูนย์วิทยุกู้ชีพเทศบาลเมืองคูคศได้รับแจ้งมาบอกว่ามีผู้หญิงคลอดลูกอยู่ในห้องก็เลยรีบมาค่ะ
คุณแม่ก็คือคุณดาราวันหนูสูงวัยยี่สิบหกปีนะคะแม่อยู่ในสภาพอิดโรยเลย
เธอบอกว่าเธอมีลูกสามคน คนโตเนี่ยอายุหกขวบ คนที่สองอายุสองขวบ
ส่วนคนที่สามก็นี่แหละค่ะอายุยังไม่ทันถึงวันเลยค่ะเพิ่งคลอดเนี่ย
โดยเธอไม่รู้ด้วยว่าเธอท้องก็เลยไม่ได้ไปฝากคันไม่ได้ไปอะไรเลย
ส่วนพี่สาวค่ะก็เล่าเหมือนกันว่าไม่มีใครรู้เลยว่าน้องตั้งท้อง
เพราะขนาดเจ้าตัวเองยังไม่รู้น้องทำงานปกติยกของนงของหนักอะไร
โชคดีจริงนะที่มันไม่กระทบกับลูกในท้อง
เลยเหรอ มันมีหน้าท้องแต่มันเป็นปกติของเขา คะพี่สาวค่ะ อ๋อเราเป็นเพื่อนร่วมงานหรืออะไร อ๋อพี่สาวเขา
สองคนแรกผู้ช้าผู้หญิงผู้หญิงตั้งสอง
เรียกว่าเซอร์ไพรส์กันทั้งบ้านนะคะแต่เอาเป็นว่าปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูก
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลประชาธิปัตย
ก็นำตัวแม่กับลูกส่งโรงพยาบาลให้คุณหมอตรวจร่างกาย
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งแล้วนะคะ
ค่ะ แสดงความดีใจกับคุณแม่ด้วยนะคะ อืม